ไปดูความคืบหน้าเหตุที่รถปาเจโร่กับรถมอเตอร์ไซค์ปาดกันไปปาดกันมา
แล้วปาเจโร่ชนมอเตอร์ไซค์แล้วก็ลากลากลากลากไปกับพื้นถนนครับ
โอ้โห ตื่นเต้นน่ะอะไรกันน่ะจะชนกันให้ตายเลยเหรอ
นี่แหละครับเพจดังนะครับเอามาลงไว้ในคลิปจะเห็นนะครับมีการขับแล้วก็ไล่กันมาจนรถยนต์อเนกประสงค์เนี่ย
ชนท้ายรถจักรยานยนต์แล้วก็ลากมอเตอร์ไซค์ไปอย่างเงี้ยนะครับ
จักรยานยนต์ไปกับพื้นสักระยะก่อนแล้วก็จอดจอดปั๊บเห็นมันติดมอเตอร์ไซค์มั้งเลยถอยหลังถอยหลัง
คืออันนี้คุณต้องการจะหลบมอเตอร์ไซค์หรือคุณคุณจะชนคนน่ะ โอ้โหคุณผู้ชมระทึกไหม
พ่อค้าแม่ค้าในตลาดเล่าบอกทั้งคู่ไปเคลียร์กันที่สภคลองหลวงแล้ว
เราก็เลยไปสอบถามพันธบทโทสุชัยแสงส่อง
รองผู้กำกับการสืบสวนสอบสวนสภ.คลองหลวงเปิดเผยบอกว่า
กรณีนี้นะเป็นการเฉียวชนกันก่อนนะครับรถจักรยานยนต์เนี่ยก็ขี่ตามมาให้คู่กรณีจอดจอดจอด
แต่คู่กรณีเห็นว่ารถจักรยายนเนี่ยมีพวกหลายคนกลัวว่าจะรับอันตราย
ขี่หนีขับหนีมาที่โรงพักครับ
ปรับคนขับรถยนต์อเนกประสงค์เนี่ยฐานขับรถโดยประมาท
สี่ร้อยแล้วก็คนขับก็บอกว่าเดี๋ยวจะชดใช้ค่าเสียหายแล้วซ่อมรถจาก

คู่กรณีครับโอ้โหแต่เหตุการณ์หวาดเสียวซะละเกิน